นาวิกโยธินกองทัพเรือร่วมป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ สามสิบสาม
นำกำลังพลพร้อมนักเรียนของโรงเรียนนาราวิทย์อิสลามวิทยาตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส
รวมโดยช่วยกันบรรจุทรายลงกระสอบเพื่อเตรียมไว้ล่วงหน้านำไปวางเป็นแนวกั้นน้ำที่กำลังทะลักเข้าท่วมอาคารเรียนของโรงเรียนนราวิทย์อิสลามวิทยา
หลังในพื้นที่ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนราธิวาสขณะนี้รวมเป็น สิบ อำเภอ
คืออำเภอเมืองนราธิวาส อำเภอบาเจาะ ยี่งอ รือเสาะ เจาะไอร้อง สุไหงปาดี ระแงะ สุไหงโกลก ตากใบ และอำเภอศรีสาคร
ในขณะที่สามอำเภอคืออำเภอจะแนะสุขีรินและอำเภอแว้ง
ยังอยู่ระหว่างการสำรวจ